ทุกผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
ที่คุณตาวัยหกสิบหกปีถูกทำร้ายจนเจ็บหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่

แล้วตำรวจก็ขอสารอนุมัติหมายจับ

เคยฆ่าพ่อเลี้ยงข่มขืนแม่ตัวเอง

ติดคุกพ้นโทษออกมานี่นายชายามาก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขาอีก
คือเคสนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาใช้คำว่ากระหน่ำด่าผู้ก่อเหตุกันเยอะมาก
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม

แต่ว่าคุณตาแกเข้าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้แล้วก็เนี่ยฮะ
มันเพิ่งมาเป็นข่าวเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ

ตำรวจนำหมายจับนะฮะ
ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยเข้าจับกลุ่มนายชายาตะนา

ที่หลบหนีไปนะครับใส่เสื้อทหารอยู่ตรงนี้นะฮะ

เพราะรูปมันก็จะเป็นแบบพวกประวัติจากทะเบียนอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แต่หน้าตาเนี่ยใช่ทรงผมอาจจะไม่ใช่นะครับ

อายุหกสิบหกปีจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เอามีดปาดคอแกด้วยนะฮะเย็บไปสี่สิบหกเข็มนะครับ
ตำรวจจับนายชายาได้ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านตลาดขี้เหล็ก
เนื่องจากหลังก่อเหตุนายชายาเนี่ยหนีเข้าป่านะฮะแถวแถวบ้านนั่นแหละนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
แล้วทีนี้กลัวจะถูกบุกจับ หรือว่าจับตายนะครับ
ก็เลยติดต่อมาหาเพื่อนสนิทที่ชื่อในรอด ในรอดก็เกลี้ยกล่อมบอกให้มาที่บ้านก็แล้วกันออกจากป่ามา
สุดท้ายนายชายายอมออกจากป่ามาหานายรอด ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะหิวด้วยต้องการอาหารด้วยนะครับหนีไปหลายวัน
ระหว่างนั้นในรอดเนี่ยเขาแจ้งตำรวจนะฮะ ให้เอาหมายจับเนี่ยมาจับได้เลย
มาถึงเนี่ยตำรวจก็เจอตัวนายชายานะครับนายชายาก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีไม่มีขัดขืนนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อที่สพแม่โป่ง
มีดที่ใช้ก่อเหตุที่ปาดคอตะชันเนี่ย ซ่อนไว้ที่บ้านของชาวบ้าน

นี่จากนั้นเช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตอนที่เอามาทำแผนนะฮะนายชายา
คือสีหน้าดูเรียบเฉย
ติดจะยิ้มยิ้มไหมคะเนี่ยยิ้ม

ยิ้มฟันกว้างเลยค่ะ

ดูสิเห็นไหมก็โดนมากี่คดีแล้วเนี่ยเห็นไหม

คือเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจปาดคอคุณตานะตาชัน

เออแล้วหนีอีกเห็นไหม
แล้วก็อ้างปมเหตุต่างช่วงเย็นวันเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
นายชายาอ้างว่านั่งดื่มเหล้าอยู่กับเมียบ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านตาชันหรอก
สักแค่ร้อยกว่าเมตรนะครับจากนั้นตาชันเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าด้วย
แล้วมีปากเสียงทะเลาะกันมีการชกต่อยกันเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ที่ตาชันเนี่ยเคยยืมนายชายาหลักพันแล้วไม่ยอมคืน
จากนั้นตอนที่ตาชันเดินกลับบ้าน นายชัยยาบอกว่าเมียของเขาเนี่ย
บอกว่าระหว่างที่ ชัยยาติดคุก ซึ่งติดคุกคือคดีข่มขืนแม่แท้ๆตัวเองนะ
เมียของนายชายาบอกกับนายชายาว่านี่ตาชันเนี่ยมาข่มเหงรังแก่
พอได้ยินอย่างนี้ก็เลยยิ่งโมโหเลยเข้าไปหยิบปืนอัดลมกับมีดในบ้าน
แล้วเดินตามตาชันไปไปถึงยิงตาชันหนึ่งนัด
ตาชันวิ่งหนีเข้าบ้านตัวเองเลยวิ่งตามไปแทงใส่อีกหลายแผลปาดคอด้วย

ทุกผู้ชมครับหลังจากทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวนายชายาขึ้นรถ
ไปที่สพแม่โป่งระหว่างนั้นเนี่ยฮะ น้องสาวของนายชัยยามาสวมกอดพี่มาให้กำลังใจ
มาบอกให้พี่สู้สู้ ดูสิ สู้กับอะไรนะคะ
พี่อุ๋ยเอาทีมข่าวเราไม่ได้ทำซับผิดใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาพูดภาษาเหนือใช่ไหมคะ
เขาบอกภูมิใจในตัวพี่นะเหรอ
ทีแรกผมยังคิดว่าเราฟังผิดเราได้ยินผิดหรือเปล่า
เขาพูดอย่างนี้จริงนะฮะ เอาไม่เชื่อลองฟังอีกทีสิ

อันนี้พี่น้องแม่เดียวกันไหมคะ

ซึ่งพี่ชายเคยก่อคดีฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองและข่มขืนแม่แท้ของตัวเอง
ภูมิใจในตัวพี่นะสู้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
นี่แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลย
อันนี้ดูยังไงดูเศร้าสลดเหรอ อืม
นายชายาเนี่ย บอกกับ ผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะถึงขั้นจะฆ่าตาชัน
ตั้งใจจะทำร้ายกะเอาแค่แค่หลาบจำ
ปมเหตุเนี่ยอ้างว่าตาชันเนี่ยแกยืมเงินไปแล้วไม่ยอมใช้คืน
เราตั้งใจที่จะฆ่าเขาหรือเปล่า

แล้วเรื่องที่เขามีความเกี่ยวพันกับแฟนเราล่ะคะ

บาดหมางกับเขามาตั้งแต่ปีไหนนะพี่ ไม่มีครับ
เราตั้งใจที่จะฆ่าเขาไหม ไม่ครับ

คือคุณตาชันก็ยังเจ็บหนักนะฮะถูกมีดปาดไปกับลึกถึง

เยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลบอกพ่อเอ่ยมาถามพ่อว่าใครทำพ่อ

แต่ที่เหลือเนี่ยพ่อเล่าอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า
โอ้โหคอยังถูกบาดลึกถึงหลอดลมอะ

เพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณตาชันแกก่อนนะ

อ้างว่าตอนใช้ยาติดคุก

เมียมาอ้างว่าตาชันมารังแก่

หรือว่าตาชันมายืมเงินไปหลักพันแล้วไม่ยอมใช้คืน
นี่ต้องรอฟังคุณตาแกด้วยนะครับ

ที่นายชายาติดต่อหาตอนที่หลบหนีเข้าป่าไป

แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาเอาตัวไปเนี่ยนะฮะ
เขาชื่อรอดนะ
รอดเนี่ยบอกว่าชัยยาเนี่ย
ระหว่างหลบหนีเนี่ยนะโทรมาหาสามครั้ง
แต่ไม่ยอมบอกว่าหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ซึ่งตัวของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับชายาตั้งแต่สมัยเรียน

ก็เลยพูดจาพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชายาเนี่ย

แล้วก็โทรบอกตำรวจให้มาจับกลุ่มตัว

แต่ไม่ยอมเล่ารายละเอียดให้ฟัง
ตัว พอเข้ามาหาเราแล้วเราทำ
ตอนนั้นแจ้งตำรวจมาเลยเลย ก็นั่งคุยกันครับ ก็ประสานพวกพี่ๆมา
เขาบอกไหมว่าช่วงที่เขาหลังก่อเหตุแล้วเขาหนีไปอยู่ที่ไหน
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ท่านผู้ชมครับลูกสาวของตาชันนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับตัวนายชัยยาได้แล้ว
นี่ฮะ เธอก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดเชียงใหม่ เธอบอกโล่งใจ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าพ่อเธอยืมเงินไปแล้วไม่คืนเนี่ย

มีแต่พ่อเธอนี่แหละซื้อข้าวสารซื้อข้าวปลาอาหาร
ไปให้บ้านนายชายา บ้านอยู่ไม่ไกลกัน
แล้วที่นายชายาอ้างว่าพ่อเธอเนี่ย แอบไปคุยแอบไปล่วงเกิน
อะไรเมียนายชายาตอนที่นายชายาติดคุก
เธอก็ขอยืนยันเหมือนกันว่าไม่จริง
อาการบาดเจ็บของพ่อในตอนนี้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้ว

ไม่น่าจะใช่เป็นเพียงแค่ข้ออ้างนะคะเพราะว่าส่วนมาก ก็เห็นพ่ออะส่วนมากซื้ออะไรไปให้ทั้งนั้น ส่วนมากจะเป็นพ่อมากกว่าที่ให้นะคะ ใช่ ระหว่างที่เขาติดคุกอะพ่อเนี่ยเหมือนเที่ยวไล่เที่ยวขื่ออะไร เมียเก่าเขาเนี่ยอันนี้จริงไหมคะ ไม่ค่ะเพราะว่าเขาเลิกกับเมียไปตั้งแต่ก่อนโน้นแล้ว
แล้วก็คือแกออกมาเนอะคนร้ายเนอะออกมาตั้งนานแล้วตั้งหลายเดือนแล้ว

ใช่แล้วทำไมถึงต้องมาเพิ่งมาทำเพราะว่าตอนนั้นก็กินอยู่ด้วยกันตั้งแต่ออกคุกมาเลย
ว่าน่าจะตั้งใจเพราะว่ายิงก่อนนะเนอะ
แค่ยิงมันก็หนักแล้ว ยังต้องมาตามทำฟันอีกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรื่องที่บอกไม่ตั้งใจจะฆ่าอะไรพ่อเนี่ยเธอบอกไม่ตั้งใจยังไง
มียิงก่อนด้วยนะอืมแล้วฟันนี่โอ้โหหลายแผลถึงขั้นเอามีดปาดคอปาด

เรื่องทางคดีนะครับพลโนตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
วันนี้มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่านายชายาอ้างเรื่องปมเหตุจากเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคาใจ
แล้วมาก่อเหตุทำร้ายคนจนบาดเจ็บสาหัสอีกนี่ฮะไม่กลับตัวไม่กลับใจ
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกจะแจ้งข้อหาให้หนักที่สุดนะ
เพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุซ้ำตอนนี้คุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
กำลังรอผลอยู่นะครับ แล้วก็ได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
คัดค้านการประกันตัว ได้ตัวเรียบร้อย
ชาวบ้านบอกโล่งใจไม่งั้นไม่รู้ว่าจะหลบไปอยู่ที่ไหน
คือคนก็หวาดภาวะกันนะคะว่าอ่าแล้วนี่
อีกไม่นานเขาจะได้กลับบ้านจริงที่น้องสาวพูดไหม
ติดกี่ปีแล้วกลับมาอีกแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหม
เพราะก่อนหน้านี้ก็คดีหนักทั้งนั้นเลยนะไหนจะฆ่าพ่อเลี้ยงไหนจะข่มขืนแม่
ก็ยังได้ออกมาก่อเหตุอีกนะคะ